แต่ที่ที่จะพาไปไม่ได้มีแค่ไอ้ไข่เพราะว่ามากับน้องกุมารปิ่นเพชรจ้า
ไปที่จังหวัดกำแพงเพชรเลยค่ะ
ที่วัดแห่งนี้นะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนั่นก็คือวัดน้ำดิบ
วัดน้ำดิบหรือวัดเชตวนารามนั่นเองนะจ๊ะก็พากันไปเนี่ยแหละค่ะ
หลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาทางวัด
เขามีการจัดพิธีพุทธาพิเศษเหรียญสิงห์เหนือเสือใต้
โดยด้านหน้าเนี่ยเป็นรูปของสองเทพกุมารก็คือน้องปิ่นเพชรเดินจูงมือไอ้ไข่
ซึ่งเป็นผู้สร้างกุมารปิ่นเพชรนั่นเองเนี่ยเหรียญหน้าตาแบบนี้
สำหรับใครอยากได้ไปบูชาก็แวะไปดูที่วัดกันได้นะคะ
ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาประชาชนเดินทางไปกราบไหว้
ไปขอพรขอโชคขอลาบกันแน่นวัดเลยนะ
แล้วที่วัดเนี่ยคึกคักไปด้วยผู้คนที่เดินทางมาทั้งกราบไหว้
แล้วก็ปิดทองรวมทั้ง เนี่ยจุดประทัดหรือว่าไปดูอ่างน้ำมนต์
หวังจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบกันแบบนี้แต่ส่วนใหญ่คนที่มาจุดประทัดเนี่ย
มักจะมาแก้บนบางคนเขาบนบานสารกล่าวแล้วสมปรารถนาก็มาแก้บน
แต่ว่าบางคนเนี่ยเขามีการจุดตั้งแต่ตอนขอแล้วแต่นะอันนี้แล้วแต่วิธีการของใครของมันนะคะ
ทางด้านนางสาวพัชรินจุ่มผู้นะคะจุ่มผู้นะคะอายุยี่สิบหกปีเล่าว่า
ในวันงานของทางวัดเนี่ยมีการจัดให้ เขาเรียกว่าตักมัจฉาพาโชค
มัชชาพาโชคเนี่ยทางวัดเนี่ยเขาจะนำสิ่งของต่างที่มีคนมาแก้บน
แล้วก็มาไหว้น้องปิ่นเพชรกับน้องไข่มาเป็นของรางวัล
ก็คือหลังจากที่บรรดาสาธุชนนำของไหว้มาเยอะแยะเนี่ย
ทางวัดเขาก็จะมาแจกเป็นเหมือนของรางวัลนั่นเองนะคะ
ก็ได้มาเป็นรถเด็กเล่นคันสีเหลืองคันนี้ก็นำกลับบ้านไปด้วย
แต่จู่เขาบอกว่าเกิดเรื่องเหมือนเรื่องประหลาดเกิดขึ้น
ก็คือ ก่อนนอนเนี่ยเธอถอดนาฬิกาข้อมือสายหนังเธอเนี่ยนะ
แขวนไว้ที่บริเวณหัวเตียงตอนดึกทุกคนก็หลับ ปกติปกติ
ได้ยินเสียงของตกที่หัวเตียงตึก
แล้วก็มีเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นทั้งที่ไม่ได้ตั้ง

ไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกไว้มันดังขึ้นมาได้ไง
ก็ตามเสียงที่ของตกไปตื่นมาตกอกตกใจหมดปรากฏว่า

นาฬิกาข้อมือที่เธอถอดแขวนไว้ตกลงมาค่ะ
แล้วพอหยิบมาดูก็ปรากฏว่าอ้าวสายนาฬิกามันขาด
แล้วดูจากรอยขาดแล้วเนี่ยมันเป็นรอยขาดเหมือนถูกตัดจากของมีคม
มันไม่ใช่รอยขาดแบบฉีกขาดอะมันดูขาดมันขาดแหว่งอะ
สายหนังเนี่ยเธอก็บอกเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ไม่นานเองนะ
มันไม่น่าจะขาดกันได้ง่ายแบบนี้
เธอก็เลยคิดว่าโอ๊ยน้องปิ่นเพชรกับน้องไข่ห่วงของเล่นห่วงรถหรือเปล่า
เลยมาแกล้งก็เลยรีบนำรถของเล่นที่ได้มาเนี่ยมาคืน
แล้วก็ไปจุดทูปบอกขอขมาด้วยนะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยก็เอ่อ
ไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่อะไรยังไงแต่เอามาคืนแล้วเพื่อความสบายใจ
แต่ที่เล่าสู่กันฟังแบบนี้มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
ใครอยากจะไปไหว้พระไปทำบุญตามวัดที่เรานำเสนอไป